นักมวยที่ใช้ชื่อว่าเพชรสงวนเอราวัน
อ้างว่านะครับถูกแฟนสาวเนี่ยบุกมาหาเรื่อง แล้วด่าถึงบุพการี
เขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงอาการสาหัส
ตาเกือบบอดนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงนี่คือเขาบอกว่า
ต้องดามเหล็กที่หน้าไปตลอดชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
นำภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในสภาพตาเนี่ยบวมปูดใบหน้าช้ำ
และข้อความเจ็บหนักโดนนักมวยดังทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัส
กระดูกใบหน้าแตกละเอียดต้องใส่เหล็กที่หน้าตลอดชีวิต
และตาข้างขวาไม่สามารถมองเห็นได้อาจจะกลับมามองเห็นแต่ต้องใช้เวลา หกถึงแปด เดือนขึ้นไปครับ
ผู้สื่อข่าวไปที่ค่ายมวยเอราวันครับที่ตะบนสะเตงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาครับ
ไปพบกับนายสอรีกินตาสันอายุยี่สิบสองปีนะครับมีชื่อในวงการมวยว่า
เพชรสงวนเอราวันครับเป็นนักมวยที่ถูกกล่าวหาไปถามข้อที่จริงที่เป็นยังไง
เขาเล่ายาวคุณผู้ชมเขาเล่ายาวเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาทำร้ายแฟนนะ
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยคือก่อนวันเกิดเหตุสิบสามเมษายนนะผู้หญิงเนี่ยฝ่ายหญิงเป็นนักกีฬาปัญจักศรีรัตน์นะ
เป็นแชมป์โลกประเภทร่ายรำมาหาที่ค่ายมวยกล่าวหาว่าเขาเนี่ยนอกใจและมีปากเสียงกัน
ฝ่ายหญิงใช้คำพูดรุนแรงด่าด่าทอสาบแช่งถึงบุพการี
เขาพยายามอธิบายแล้วแต่ฝ่ายหญิงไม่ฟังเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็เอาพัดลมเนี่ย
วันต่อมาครับคุณผู้ชมสิบสี่เมษายนฝ่ายหญิงก็มาที่ค่ายมวยอีก มาโทรโทรหา
เพราะว่าไม่ลงไปหาตะโกนให้ลงมาคุยกันนะครับแต่เขาก็บอกยังอารมณ์ค้างจากที่ทะเลาะกันเมื่อวาน
ก็เลยไม่ลงไปแล้วกำลังทบทวนอยู่ว่าจะไปต่อไหมหรือจะพอแค่นี้
แต่ฝ่ายหญิงก็โทรมาไม่หยุดโทรมาไม่หยุดเขาก็เลยวิ่งไปล็อกประตูค่ายมวย
แล้วก็ประตูบ้านนะครับฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมปีนหลังคาชั้นสองเข้ามาหา
ขณะนั้นเขาบอกเขาตกใจมากนะเพราะค่ายมวยห้ามบุคคลภายนอก
ไม่ใช่นักมวยหรือญาติเนี่ยเข้ามาโดยเด็ดขาดด้วยความที่ฝ่ายหญิงนะ
เป็นทั้งแชมป์โลกกีฬาปัญจักศรีรัฐนะครับแล้วก็เป็นอาสาสมัครทหารพราน
เขาเลยคิดว่าเอ๊ะมีปืนมาหรือเปล่านะฮะเห็นโมโหขนาดนี้เลยออกปากไล่ไป
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมอีกครับจากนั้นก็มีปากเสียงกันแล้วทำร้ายร่างกายกัน
เขาบอกเขาไม่ทนแล้วยอมรับว่าก่อเหตุไปด้วยความโกรธ
แล้วลงมือทำร้ายผู้หญิงฟังเขาก่อนครับ
เขาก็ทำร้ายทำร้ายร่างกายผมก็เอาพัดลมในห้อง
คว่างใส่ เอาไม้แขวนเสื้อตีตามลำตัวแล้วก็เอามือขีดขวนอะไรแบบนี้ครับ
แล้วก็มีการเตะต่อยผมด้วย แล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็ได้วิ่งลงจากชั้นสองมาที่จอดรถ
เขาก็ได้ไล่ตามผมมาแล้วก็มีการมีปากเสียงอะไรกัน
จากนั้นเขาก็เริ่มทำร้ายต่อเริ่มทำร้ายร่างกายผมอีก
พอหลังจากนั้นแบบเขาเริ่มใช้คำพูดที่รุนแรง
แบบ มีการใช้คำพูดที่สาบแช่งบิดามารดาเรา
ล่าสุดนายสอรีนะครับหรือว่าเพชรสงวนเอราวัน
เข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองยาลา
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องการเยียวยาขณะนี้ฝ่ายหญิงยังไม่สามารถให้การได้
ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนแล้วตำรวจจะไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ฟังจากฝ่ายชายไปก่อนเดี๋ยวฝ่ายหญิงก็ให้การได้
เดี๋ยวนำเสนออีกครั้งครับ ค่ะ